เพราะว่าคนนี้เป็นเจ้านายเจ้าที่รัก

วัยขบพอกรุบกริบครบสิบหกพอดิบพอดีนะคะ
เมียมโนทั้งหลายก็เลยขอร้อง happy birthday กันค่อน

รีบสวนขึ้นมาทันทีเลยนะแหมคุณปล่อยเด็กไปเถอะนะคะ

แถมยังเป็นที่รักของใครหลายคนอีกด้วยนะคะ

ทางด้านคุณแม่ปิ่นนะคะก็อดที่จะภูมิใจในตัวลูกชายไม่ได้ค่ะ
ที่นับวันยิ่งโตก็ยิ่งเป็นนุ่มที่น่ารักอบอุ่นแถมเก่งด้วยนะคะคุณ
ก็เลยขอลงภาพแล้วก็โพสต์ข้อความซึ้งถึงลูกชายสุดที่รัก
ว่าวันนี้เมื่อ สิบหก ปีที่แล้ว
พระเจ้าได้ประทานของขวัญที่พิเศษที่สุดให้แม่
สิ่งนั้นก็คือเจ้านายถั่วน้อยของแม่
ถั่วน้อยนี่หมายถึงว่าตอนเด็กในท้องเป็นเมล็ดถั่วอยู่ค่ะคุณ เป็นเมล็ดถั่ว
ตั้งแต่วันนั้นชีวิตแม่มีความหมาย
และเจ้านายทำให้แม่รู้ว่าชีวิตนี้แม่จะอยู่เพื่อใคร
และรักใครได้มากมายเหลือเกิน
ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างกันในทุกเวลา
สุขทุกข์เจ้านายดูแลแม่เสมอ
ขอให้มีความขอให้ความดีของเจ้านาย
ทำให้เจ้านายประสบความสำเร็จในทุกอย่าง
มีความสุขทุกสิ่งทุกลมหายใจ

แต่ว่าบอกเลยว่าเป็นข้อความจากใจของคุณแม่เลยนะ

ที่คู่แม่ลูกนี้ค่ะเขาก็มอบให้กันนะ
เชื่อว่าเส้นทางของน้องเจ้านายไม่ว่าจะทำอะไรนะ
ก็ต้องไปได้สวยอย่างแน่นอนคุณ

คู่นี้ที่เขาบอกเลยว่าตั้งชื่อว่าเจ้านายเพราะว่าอะไร
เพราะว่าเหมือนลูกเนี่ยเป็นเจ้านายของพ่อของแม่
ทำอะไรทุกอย่างก็ยอมนะคะ